เรื่องนี้ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์แต่ต้องใส่วงเล็บเอาไว้เลยว่า
เป็นอุทาหรณ์ครั้งแล้วครั้งเล่าสุนัขดุกับเด็ก
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะคุณแม่เดินกับลูกสองคนนะคะ
รวมเป็นสามคนอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวจะมีจังหวะหนึ่งที่สุนัขพิษบูมันวิ่งมา
แล้วมันวิ่งพุ่งไปที่ไหน เด็กตัวที่เล็กที่สุดพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่คนเล็กชุดขาวนี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
มันเลือกเด็กที่ตัวเล็กที่สุด มันขย่ำแบบเห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงๆ อ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันนะคะมันขย่ำแล้วมันไม่ปล่อยอะ
นี่ตอนที่น้องมาหยุดกันอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
แล้วเดี๋ยวจะมีจังหวะหนึ่งที่หันมองกันไปทั้งสามคนเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะมันเป็นภาพที่น่าตกใจ
แล้วก็ต้องเตือนกันจริงนี่ต้องบอกเลยว่ายังดีที่มีคนมาช่วย
มีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเนี่ยจังหวะที่มองไปทั้งสามคนมองไป
สุนัขมันอยู่ในบ้านฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว
นี่แล้วมันเลือกเด็กตัวเล็กที่สุดอย่างที่บอก
มันขย่ำแล้วมันไม่ปล่อยแล้วมันคล่อมเลยพี่อุ๋ย
คือตัวมันเอาจริงเผลอใหญ่กว่าเด็กอีกนะ
โอ้โหใหญ่กว่าฮะ นี่แล้วมีผู้หญิงที่เดินมาจาก เนี่ยดูสิ
ยามจะช่วยพยายามจะดึงมันไม่หยุดนะคะ

มีผู้ชายมาช่วยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
จะเป็นผู้ชายเปิดท้ายรถเอาของไปฟาดสุนัขตัวนี้
เพื่อช่วยชีวิตหนูน้อยคนนี้
เอาอยู่ไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่คือนี่นี่ต้องไปช่วยกันแบบนี้เลยอะ
ทุลักทุเลมากเนี่ยขนาดฟาดแล้วมันยังไม่ปล่อยนะ
มันไม่หยุดเลยนะ มันไม่ปล่อยนะคะ
มันขย่ำไม่ปล่อยจริงจริงนี่โอ้โห
กว่าจะช่วยน้องได้ทุลักทุเลอะ
มันมีบางช่วงที่เขาพยายามดึงตัวเด็กขึ้นมานะ

คือผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเหมือนกับต้องง้างปาก

ใครจะไปกล้าจับปากสุนัขที่มันกำลังขย่ำเด็กอยู่อะ

แล้วคลิปนี้คือแชร์ไปในโลกออนไลน์ทุกคนสงสารเด็กจริง

นั่นจากชุดขาวของน้องเริ่มเป็นสีแดง
พี่อุ๋ยเชื่อไหมมันเลือกขย่ำตรงไหน

คือคลิปนี้แชร์ในโลกออนไลน์เพราะอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์

มข่าวของเราก็ส่งข้อความไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมิถุนายนที่พัทยา

โพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์
แต่ล่าสุดคนโพสต์เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่า

แต่ก็ต้องเตือนสุนัขพันธุอะ
ใครเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้มันดี

ต้องเลี้ยงแบบถูกวิธีไม่ใช่ว่าห้ามเลี้ยงหรือเลี้ยงไม่ได้นะ
คือบางคนเขาชอบพี่อุ๋ยเขาบอกว่าเขาอยากเลี้ยงอะ

คืออย่างนี้เนี่ยคือต้อง
ต้องไปดูเลยว่าบ้านหลังนั้นมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมจังหวะนั้นอะ
เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้ดีอย่าปล่อยออกมาแล้วมันเดือดร้อนคนอื่นแล้วไม่รู้เด็กคนนี้อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กกว่าสุนัขแล้วโดนเข้าคอ
ไอ้จังหวะที่เขาไปยืนอยู่ตรงหน้าบ้านอะเนาะ

เห็นไหมเนี่ยเอามาได้เนี่ยโอ้โห มันพุ่งออกมาได้ยังไงคือปิดประตูไม่แน่นหรือว่าอะไรยังไงหรือเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ย เอากันไม่อยู่ อืม เจ้าของสุนัขต้องรับผิดชอบ
เขาวิ่งออกมานี่เห็นไหมแต่ก็เอาไม่อยู่ไม่อยู่

จนมีโหชาวโม่งชาวบ้านมาอีกสามสี่คนกว่าจะเอาอยู่อะกว่าจะดึงเด็กออกมาได้